เอาไปดูอุบัติเหตุต่อครับสี่แยกวัดใจนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด
รถจักรยายนข้ามแยกมาอย่างเร็วฟิวข้ามแยกไปครับ
คุณผู้ชมฮะไปพุ่งชนรถยนต์อเนกประสงค์
ร่างคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นแบบนี้เลยฮะ
เนี่ยครับผ่านแยกมาไม่ไม่มีเบรกเลย
ชนเอารถอเนกประสงค์ปั๊บ นิ่งครับ ปัก ลงนิ่งเลยฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินขาวครับ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะขี่ข้ามแยกถนนคชพลายุกนะครับ
ก่อนถึงสะพานเทศบาลหนึ่งตะบนเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดฮะ
มาด้วยความเร็วมากเลย พุ่งชนรถยนต์อเนกประสงค์ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ครับ
สีขาวทะเบียนร้อยเอ็ด ทำให้ร่างคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้ชาย
อายุสักสิบหกถึงสิบแปดปีนะโอ้โหคุณผู้ชมดูสภาพ
ล้อดิ ล้อคดเบี้ยวเลยฮะ เนี่ยครับน้องผู้ชายคนนี้ตกลงกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บนะครับ
มีอาการปวดบวมที่ขาท่อนล่างข้างขวากู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
นี่คือรถคู่กรณีตำรวจสภร้อยเอ็ดนะครับ
พบว่ารถยนต์อเนกประสงค์มีรอยเฉียวชนสภาพ โอ้โห ก็พังเยอะทั้งคู่ฮะ
พังเยอะทั้งคู่เดี๋ยวจะเชิญตัวคู่กรณีทั้งสองคน
มาสอบปากคำแล้วดำเนินคดีกันไป
ไปดูอีกกรณีหนึ่งครับผู้ชายชาวเชียงใหม่โพสต์บอกว่า
แม่เนี่ยอายุหกสิบสามกับลูกชายสิบสองขวบ
ขี่รถจักรยายนมานะฮะลูกศรชี้
แล้วถูกรถกระบะครับนี่ครับ
ชนฮะแล้วล้มลงแบบนั้นเลยได้รับบาดเจ็บครับ
ดูคลิปอีกสักทีไหม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับอีกมุมหนึ่ง
ความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์เท่านั้น
ไปพลิกและกระแทกนี่อีกครับ

เขาบอกตรงนี้เป็นบิ๊กซีหางดงเนี่ยนะ
ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดถนนเชียงใหม่ฮอด
จังหวัดเชียงใหม่ครับโอ้โหรถคันนั้น

เนี่ยเหตุการณ์อย่างที่ผมบรรยายไปครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะได้พาคนเจ็บ
ก็คือคุณยายกับหลานชายส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนคนขับรถกระบะคู่กรณีได้รับบาดเจ็บสาหัส

ชนโอ้โหน่าจะอัดก๊อปปี้อยู่
ออกจากซากกระบะครับแล้วก็ส่งรักษาที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
จึงโพสต์เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์วิงวอน
ให้รถกระบะคู่กรณีรับผิดชอบ
ค่ารักษาพยาบาลดูแลค่าใช้จ่าย
ขณะที่คุณยายก็ต้องรักษาตัวอยู่
เพราะว่าคุณยายเนี่ยรับภาระต้องดูแลหลานอีกสองคน
ส่วนเรื่องคดีก็ตำรวจจะดำเนินคดีต่อไปครับ
หากคนขับรถกระบะคู่กรณีประมาทและผิดจริง
ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ